ไม่ได้ไปจับชาลวันแต่พูดถึงพิจิตร

แต่ที่จะพาไปเนี่ยไปทานส้มโอครับ

โอ้โหรสชาตินี่ยอดเยี่ยมเลยนะ
และนอกจากนี้ยังสามารถเอามาทำยำส้ม

โอ้โหพูดแล้วเป็นไงน้ำลายแตกเลย
เพราะว่ามันเปรี้ยวเผ็ดหวานอร่อย

เพราะฉะนั้นไปติดตามกับผู้สื่อข่าวคนนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ

ผมมาที่นี่ครับสวนส้มโอท่าคอยนะครับ
ซึ่งส้มโอนั้นเป็นอาหารพื้นถิ่น

และวันนี้นะครับผมจะพามาชิมเมนูเด็ด
เมนูดังของคนที่นี่นะครับ

รสชาติจะเป็นอย่างไรจะอร่อยขนาดไหน

วันนี้ผมจะพาไปชิมเมนูเด็ด

อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร

ที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี

ที่ผสมผสานกันอย่างกลมกล่อม
ประกอบกับเนื้อกุ้งนิ่มมีน้ำฉ่ำและไม่มีเมล็ด
ทำให้ส้มโอที่นี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
และขยายพื้นที่ปลูกทั่วทั้งจังหวัดพิจิตร
ชาวบ้านจึงคิดค้นดัดแปลงนำมาประกอบอาหาร
หนึ่งในนั้นก็คือยำส้มโอ
อาหารโบราณที่หาทานได้ยากแล้วในปัจจุบัน
จะได้ลองลิ้มชิมรสกันทีก็ต้องเป็นงานบุญใหญ่
หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ที่ชาวบ้านจะทำไปถวายพระและนำมาแจกจ่ายกันกิน
หลังพระฉันพัฒนาหารเสร็จสิ้น
ว่าแล้วก็อย่าชักช้ามาดูการทำยำส้มโอ
ตามแบบฉบับคนพิจิตรกันโดยแม่ครัวท่านนี้เลยครับ
ป้าพายับ คือมือหนึ่งยำส้มโอของเมืองนี้เลย
วัตถุดิบประกอบด้วยส้มโอปลอกเอาแต่เนื้อหรือที่เรียกว่ากุ้ง
หอมแดงพริกป่นปูหมูสับมะพร้าวคั่วถั่วป่น
ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้า
ส่วนน้ำยำประกอบด้วยน้ำตาลปี๊บพริกเผากระเทียม

ก็ใส่ส้มโอและส่วนผสมต่างๆลงไปคลุกเคล้าให้เข้า
ปรุงรสได้ตามชอบใจ เพียงเท่านี้ก็จะได้ยำส้มโอแสนอร่อยแล้วนะครับ งานบุญเขาจะ
จากยำส้มโอแล้วจังหวัดพิจิตร

วันนี้พี่ลำเจียกแม่ครัวหัวป่า
ก็เลยทำเมนูผัดปลาไหลใส่มะระต้มยำปลาและผัดเผ็ดกบ
ดูจากหน้าตาของอาหารและรสชาติ

ขอบอกเลยว่าเด็ดจริงครับ
จังหวัดพิจิตรถึงแม้จะเป็นเมืองทางผ่านไปยังภาคเหนือ
ไม่ค่อยมีใครที่จะตั้งใจแวะท่องเที่ยวอย่างจริงจัง
แต่หากคุณผู้ชมได้ผ่านไปอีกครั้ง

โดยเฉพาะโบราณสถานและแหล่งอาหารรสอร่อย
ที่บอกเลยว่าใครได้ชิมแล้วจะติดใจครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน